ดีกว่าค่ะคุณค่ะเราจะไปที่เรื่องราว
ฮือหาที่จังหวัดยะโสธรนะคะเขาบอกว่าที่จังหวัดนี้มีบ่อน้ำโบราณที่มีอายุเก่าแก่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบปีมันเกิด
อาการซุดตัวแล้วมีแนวโน้มว่าจะซุดลงไปเรื่อย
เหตุการณ์นี้เป็นยังไงตามไปดูกันค่ะ

เป็นบ่อน้ำโบราณอย่างที่บอกว่าอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีละร้อยสี่สิบปี

ใหญ่พอสมควรเพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของบ่อน้ำนี้
ขนาดประมาณแปดเมตรและมีความลึกประมาณยี่สิบเมตร

ซึ่งการซุดตัวของบ่อน้ำโบราณตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาของชาวบ้านมาก

บ่อน้ำที่นี่ค่ะเขาอยู่คู่กับชาวบ้านมานานแล้วอะ

คือบ่อน้ำก็เกี่ยวข้องกับความเชื่อด้วยล่ะ

คือทางเจ้าอาวาสวัดหัวงัวนะคะ
พระครูโอภาษสันติกรค่ะ
ท่านก็บอกว่า บ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อน้ำโบราณ
ที่มีมาตั้งแต่ก่อนที่จะก่อตั้งหมู่บ้านกันแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะนำบ่อน้ำนี้น้ำในบ่อไปอุปโภคบริโภคใช่ไหม
ตั้งแต่ในสมัยก่อนสมัยโบร่ำโบราณแล้วนะ
แล้วที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
แต่แค่เมื่อสิบปีก่อน
ชาวบ้านเขามาช่วยกันทำขอบบ่อใหม่ให้มันเป็นซีเมน
เพื่อเพิ่มความมั่นคงแข็งแรงป้องกันดินขอบบ่อพังแล้วก็ทลาย
นึกออกไหมเนี่ยเป็นขอบปูนซีเมนแบบนี้
โคร่มเหมือนเสียงต้นโพโค้นล้มเสียงดังคลืนนะคะ
แต่ท่านเจ้าอาวาสเดินไปดูแล้วก็ตกใจมากว่าเสียงที่ได้ยินนั้นน่ะเป็นเสียงบ่อน้ำมันซุดตัวลง
แล้วตอนนี้ค่ะก็มีแนวโน้มว่าจะซุดลงไปเรื่อยกินพื้นที่เป็นวงกว้างขึ้นค่ะ
โอ้โหน่ากลัวนะคะล่าสุดก็เลยมีการแจ้งให้กับผู้นำชุมชน
แล้วก็ทางอบตกำแหมดทราบแล้ว
หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวเขาจะเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ดำเนินการช่วยแก้ไขปัญหานี้ต่อไป
ยังไงก็ต้องฝากเนอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านผู้นำชุมชนต่าง
เข้ามาช่วยคนในชุมชนหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดมันซุดลงไปมันอาจจะเกิดอันตราย
ปัญหาเราไม่เห็นไงว่ามันกัดซ้อดินข้างล่างเนี่ยไปถึงตรงไหนแล้วมันเห็น จากข้างบน ค่ะ
บ่อมันลึกแล้วพอทำซีเมนล้อมันอาจจะหนัก ใช่ อืม
ช่วงนี้ฝนตกด้วยมันก็จะมีน้ำขังน้ำสะสมแบบนี้
ก็ทำให้ดินถล่มโคนทลายแบบนี้นะคะต้องระมัดระวังกันต่อ